การที่มันมี การรัฐประหารเกิดขึ้นเนี่ยคิดเห็นยังไงครับ ครับ

บริบทมันอาจจะชี้ไม่ได้ว่าข้างไหนมันใช่หรือไม่ใช่
แต่ถ้าถามผมตอนนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นอีกแล้วไง
คือมันควรจะให้มันไปมันด้วยกระบวนการที่มันตามครรลอง

ไม่ควรจะ ใช้ วิธี การ ปฏิวัติรัฐจะมีการ ปฏิวัติอีกแล้ว ใช่ใช่
มันควรจะมีกระบวนการที่มันเป็นกระบวนการปกติของมัน
นี่แต่โหเราเสียโอกาสมา สิบห้า ปีแล้วนะคือผม

ถ้าเกิดเขาเห็นว่าเขามีโอกาสที่จะทำกรุงเทพมันดีก็เลือกเลย

คนที่อยู่ฝั่งเนี้ย จะมาเลือกอันเนี้ย ได้บ้างไหม ครับอืม
ผมว่ามีนะครับ คือมันมีคนเลยที่ที่เป็น สาม นิ้วอย่างเงี้ย
แล้ว มาพูดกับผมว่าโอ้ยความคิดดีเสียดายเป็นสลิ่มอะไรเงี้ย อืม
คือก็มีคือเหมือนเขา ก็เปิดเปิดนิดนึงว่าเฮ้ยเขาก็ว่าเราก็โอเคนะ อ๋อ
ถ้าตอนนี้ถ้าจะนิยามตัวเองคุณจ้ำ
คุณจ้ำนิยามตัวเองว่าเป็นอดีตกปปสหรือเป็นกปปส. ครับ
คือถ้าถามเรื่องใจผมข้างในเนี่ย
มันเป็นกปปสอยู่แล้ว

ครับ ถ้าเราไม่เลือกตัวเองอะ เราจะเลือกใคร ตรงนี้ค่ะ อืมอืม
คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็คงลังเลระหว่างพี่เอกับอาจารย์ชัชชาติ
คือมันอาจจะเป็นแนวที่มันคล้ายๆผม
น่าจะบริหารแล้วมันไปได้ดี
แต่ขอเวลาโค้งสุดท้ายอีกทีแล้วค่อยตัดสินใจ